ต่อกันที่เรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมนะคะ

สำหรับเครือข่ายสตรีสี่ภาคเนื่องในวันสตรีสากลนะคะ
ขณะที่คณะรัฐมนตรีก็มีโครงการที่จะเตรียมพิจารณาด้วยนะคะ
โครงการสำคัญก็คือการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง
และพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนไร้บ้านให้ได้ภายใน สอง ปีด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ค่ะ แปด มีนาคมถือวันเป็นวันสตรีสากลนะคะ
ซึ่งวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีกลุ่มเครือข่ายสตรีสี่ภาค
ก็ได้เข้ามอบดอกไม้ให้เป็นกำลังใจให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ
รวมถึงวันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
ที่นายกรัฐมนตรีได้ยิ้มทักทายกับสื่อมวลชนค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ผลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะเข้าพบ
เพื่อประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน
การเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระดับพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ
ทางนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าอยากให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง
เพื่อจะพัฒนาไปสู่การมีอาชีพอื่น
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ค่ะรัฐบาลได้คิดขึ้นมา
ให้ประชาชนเข้าใจและเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นค่ะ
กดเข้าไปเนี่ยแล้วก็ลองหัดพูดภาษาอังกฤษดู แล้วแต่เนี้ยเขาจะประเมินได้เลยว่าไอ้เสียงที่เราพูดเขาจะมีบทมีประโยคมา แล้วก็อ่านนำแล้วเราก็อ่านตามดูที่เขาจะ
ดูว่าเออมันใช้ได้ยังนะว่าดีหรือไม่
พอจะพูดภาษาอังกฤษทีนะปากยืดปากยาวไม่ต้องอะ เอาเอาแบบไทยๆนะ มัน ต้องค่ะ

ขณะที่เครือข่ายสตรีสี่ภาคก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อมอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจค่ะ
เนื่องในวันสตรีสากล แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้กับนายกรัฐมนตรี แปด ข้อค่ะ
คือสร้างงานสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้หญิงเปราะบางเพิ่มมาตรการพิเศษในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของรัฐค่ะ
ทบทวนนโยบายการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ที่ไปทับซ้อนกับที่อยู่อาศัยที่ดินทำกิน
รวมถึงป่าและต้นน้ำของชุมชนค่ะ
เพิ่มมาตรการพิเศษสำหรับเด็กหญิง
ในการเข้าถึงการศึกษาทั้งในภาวะปกติ
และในสถานการณ์ของการตั้งคันไม่พร้อมค่ะ
สนับสนุนงบประมาณกองทุนเพื่อเพิ่มความก้าวหน้าของสตรีค่ะ
โดยมีกฎหมายมารองรับและจัดสรรงบประมาณ

ให้แต่งตั้งตัวแทนผู้หญิงเข้าไปเป็นคณะกรรมการในทุกมิติค่ะ
แล้วก็เปิดช่องทางการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในสังคม
ในเรื่องของสิทธิชุมชนที่อยู่อาศัย
ให้รัฐบาลควบคุมพื้นที่การใช้สารเคมี
ภาคเกษตรกรและอุตสาหกรรมค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะคือการสร้างความเข้มแข็งให้สตรีและครอบครัวครอบครัวค่ะ
โดยเฉพาะให้รัฐบาลกำหนดถึงบทบาทรัฐธรรมนูล
การมีส่วนร่วมของผู้หญิง
และกำหนดสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันค่ะ
ในการเมืองทุกระดับในขณะเดียวกันค่ะ
การต้องมีการรณรงค์ให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในการเข้ามาทำงานการเมืองมากขึ้นค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้รับข้อเสนอทั้งแปดข้อไปพิจารณาค่ะ
พร้อมกับระบุว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับบทบาทของสตรี
รวมถึงการแก้ปัญหาของสังคม
แต่ทุกอย่างต้องคำนึงถึงกฎหมายและความเหมาะสมค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจะหารือถึงการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ตามแนวทางและแผนการบริหารจัดการน้ำที่รัฐบาลกำหนด
รวมถึงการรายงานผลการประชุมแม่น้ำสี่สายที่วันนี้
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมค่ะ
ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบถึงความคืบหน้าในการทำงานของแต่ละสาย
และการหารือการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูลด้วยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็จะขอความเห็นชอบโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง

รวมถึงโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มคนไร้บ้านสองปีด้วยค่ะ ค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี

สื่อมวลชนจะได้สัมภาษณ์กับรับฟังการแถลงข่าวจากนายกรัฐมนตรีค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรี